ต้องบอกว่าต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากันนะคะ
ยากดีมีจนเพราะฉะนั้นแล้วเวลามันเกิดไอ้โรคแบบนี้
ผลกระทบเนี่ยแรงกระทบเนี่ยมันไม่เท่ากันหนุ่มที่ภูเก็ตค่ะ
ตกงานนี่แหละผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าตกงาน ค่ะ
ไม่มีเงินยาไส้ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเครียด
ลงทะเลเลยค่ะจะฆ่าตัวตายสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันจ้าละวันนะคะ
ช่วยได้หรือไม่ได้อย่างไรดูคลิปนี้กันค่ะ

อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ ขึ้นมาขึ้นมา
เครียดไม่ต้องเครียดพี่
ชัดไหมคะคุณผู้ชมชัดไหมคะรัฐบาลเจ้าหน้าที่ถามว่า
ผีสาเหตุไรอะที่ตายอะอยากตายสาเหตุไรอะสาเหตุอะไร
ผู้ชายตอบว่าผมอยากตายผมตกงานผมตกงานตกงานตอนนี้ใครจะจ้างอะ
ถูกไหมคุณคำว่าตกงานอย่างเดียวคือมันไม่เหลืออะไรเลยอะคุณ
มันไม่เหลืออะไรแล้วเงินยาไส้ก็ไม่มีไม่ได้กินข้าวมาหลายวันด้วยนะคะ
ก็เลยต้องหาทางออกด้วยวิธีการฆ่าตัวตายแบบนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ย
ชื่อว่านายปรีดาแซ่โก้ยอายุห้าสิบสองปีนะคะจุดเกิดเหตุก็คือ
ปลายแหลมสะพานหินตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตเจ้าหน้าที่เนี่ยออกเรือไปเลยนะ
ออกเรือไปช่วยเพราะตอนนั้นนายปรีดาเนี่ยเดินลงไปในทะเลไกลกว่าสามร้อยเมตรแล้วค่ะ
เนี่ยเนี่ย ตะโกนตลอดเวลาเลยนะอยากตายอยากตายอยากตาย
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพยายามจะดำน้ำหนีด้วยนะ
เพื่อให้ตัวเองจมน้ำดิ่งลงไปใต้มหาสมุทรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระชากคอเสื้อขึ้นมาแล้วก็หิ้วตัวขึ้นมาบนเรืออย่างทุลักทุเล
เพราะนายปรีดาเนี่ยดิ้นสู้มากดิ้นมาค่ะ
ขัดขืนตลอดเวลาตะโกนนะคะขึ้นฝั่งแล้วก็ยังตะโกนที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ
เครียดตกงานอยากตายเจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปสงบสติอารมณ์
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
ทีนี้ประเด็นก่อนที่จะเดินลงทะเลนะคะ
ผู้ชายคนนี้นายปรีดาเนี่ยไปเจอตำรวจแล้วก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้ตำรวจดู
ปรากฏว่าแล้วไปบอกตำรวจบอกว่าตัวเองเป็นโรคโควิด สิบเก้า
ตำรวจก็เลยต้องใช้แอลกอฮอล์ค่ะมาเช็ดบัตรประจำตัวประชาชนของนายปรีดา
เพราะก็ไม่รู้ว่าพูดจริงพูดเล่นเอาล่ะติดไม่ติดไม่รู้
แต่ตำรวจก็ต้องป้องกันตัวเองก่อนฟังเสียงพี่ตำรวจหน่อยค่ะ เขาฝากบัตรพี่แล้วก็บอกว่าเขาติดเชื้อเขาอยากฆ่าตัวตาย
หลังจากนั้นแล้วนะคะก็มีการนำตัวคุณปรีดาไปตรวจวัดไข้

ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วไปดูรายชื่อผู้ที่ถูกกักกันโรคโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดภูเก็ต
ปรากฏว่าเอ๊ะเขาไม่มีชื่อนี่ไม่มีชื่ออยู่ในรายชื่อนะคะ
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละคุณปรีดาน่าจะเกิดจากอาการเครียด
เพราะว่าไม่มีงานทำไม่มีเงินกินข้าวมาหลายวันแล้ว
สุดท้ายทนไม่ไหวค่ะก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้น
นี่แหละคุณผู้ชมอย่าให้ชีวิตคนเราต้องล้มละลายจากโรคโควิดนะ